ทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะเรียนถามท่านรองพบทบ.
ท่านให้สัมภาษณ์ไว้บอกว่าท่านอุปทูตคือท่านหมายถึงคุณพ่อนะคะ
คุณพ่อได้แจ้งที่ที่สนามบินว่าลูกสาวมีอาการปอดบวม

อันนี้ก็จากการคัดกรองเนี่ยก็เบื้องต้นเนี่ย
เขียนว่าบอกว่ามีแค่มีไอเฉยๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีการทางทางทีมสาธารณสุข
ไม่ได้ไม่ได้รับทราบว่ามีเรื่องของของปอดปอดบวมนะครับ ก็เลยได้ถึงได้ได้ปล่อยมานะครับ
ถ้าถ้าเป็นไปตามที่รองพบทบบอกเมื่อวานนี้ว่า
ทางคุณพ่อได้แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าลูกสาวเป็นปอดมีอาการปอดบวมเนี่ย
วิธีทำงานของสาธารณสุขตรงนั้นเนี่ยจะตัดสินใจยังไงคะ
ก็ถ้าปอดบวมก็ถ้าลักษณะปอดบวมมีหอบเหนื่อยเนาะนะครับ
เราก็จะส่งเข้าไปหรือไม่ก็ให้หาโรงพยาบาลที่เหมาะสมให้กับทางท่านทูต
ที่จะพาลูกไปนะครับอันนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งครับ ถ้าถ้าถ้ารู้ตรงนั้นเลยนะครับ
คือคืออย่างนี้ค่ะดิฉันไม่แน่ใจว่าทางรองผบทบเมื่อวานนี้ที่ให้สัมภาษณ์ไว้ท่านได้ข้อมูลจากทีมไหนนะคะ
แต่ว่าท่านบอกว่าทางคุณพ่อของน้องเก้าขวบเนี่ยเป็นคนแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าลูกสาวมีอาการปอดบวม
ก็เลยเรียนก็เลยเช็คกับ ท่านรองอธิบดีอีกทีนึงว่าเอ๊ะตกลงทีมสาธารณสุขได้รับแจ้งข้อมูลนี้ตอนที่ทางครอบครัวอุปทูตเนี่ยยังอยู่ที่สุวรรณภูมิหรือเปล่า
ซึ่งตามรายงานคือไม่มีใช่ไหมคะ
ครับครับตามรายงานไม่ได้มีแจ้งแจ้งดังนั้นครับ
ซึ่งถ้ามีการแจ้งเนี่ย ไม่แน่ใจนะนะครับถ้ามีการแจ้งก็ก็คงจะมีวิธีการปฏิบัติอีกแบบนะครับ
ค่ะคือโดยหลักการมันจะต้องมีการปฏิบัติอีกแบบหนึ่งเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดมีไข้อย่างมีไข้สูงเนี่ยเราก็เราก็ส่งไปก่อนเลยครับเรา คือแล้วนอก
เราคงไม่ไม่ให้ไปเข้าที่พักนะครับแล้วก็หาที่โรงพยาบาลที่เหมาะสมให้นะครับ
ค่ะ แล้วก็เมื่อวานเนี้ยท่านรองผบทบเนี่ยท่านบอกด้วยนะคะว่าคือหลังจากที่ มี
มีการตรวจเด็กแล้วเนี่ยเนื่องจากเด็กมีอาการไม่สบายอยู่ระดับหนึ่งนะคะ
ก็เลยอาจจะมีความงอแงเนื่องจากน้องเก้าขวบด้วยซึ่งเด็กมากนะคะ
ก็เลยให้ให้กลับไปที่พักของของท่านอุปทูตอันนี้เป็นการตัดสินใจ จริงที่ที่จุดตรวจหรือเปล่าคะ
คือเด็กงอแงก็เลยให้กลับบ้านอย่างนี้ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ไม่ละมั้งครับเพราะว่าอันที่หนึ่งก็คือถ้ามันไม่มีอาการที่รุนแรงมาก
หมายถึงว่าเข้าได้ก็เราก็ปล่อยกลับตามตามตามเกณฑ์ของคนที่ยังไม่สงสัยว่าเป็นผู้ป่วยนะครับเนาะ
ก็คือปล่อยไปตามตามสิทธิ์นะครับสิทธิ์ของท่านทางทางทางท่านทูตที่ว่าจะพาเข้าไปที่บ้านพักอะไรเงี้ยนะครับ

ทีนี้ค่ะเมื่อวานนี้มันมีอยู่มันมีอยู่ประโยคที่พูดออกมาเป็นข่าวอะค่ะ
ท่านรองอธิบดีที่บอกว่าเป็นสิทธิพิเศษทางการทูตอันนี้มีมีการขยายความหน่อยดีไหมคะ

ก็คือว่าคือว่าปกติแล้วถ้าเกิดถ้าเกิด ทูตและครอบครัวเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับ
ก็จะได้สิทธิ์ก็คือว่าอันที่หนึ่งก็คือคือก็เข้าไปอยู่ในที่ของตัวเองเท่านั้นนะครับที่
อันที่สองคือว่าถ้าไม่มีคือคือถ้าถ้าไม่มีอาการอะไรเลยเนี่ย
เราก็ไม่ได้เราก็แค่คัดกรองปกติก็ปล่อยเข้าไปพักได้เลยนะครับ
แต่พอดีลูกของท่านทูตเนี่ยคงมีอาการอยู่บ้างเล็กน้อย
อย่างเช่นเขาบอกว่ามีอาการไอเราก็เลยมีการเก็บสวอปนะครับแล้ว
แล้วก็ให้ไปรอผลที่บ้านนะครับที่บ้านที่สถานทูตนะครับประมาณนี้ครับ

อาจจะ อาจจะแบบเข้าใจกันคาดว่าเป็นเอกสิทธิ์
จริงก็คือเป็นสิ่งที่กำหนดไว้ตามตามโปรตคอลของของสบคแล้วครับครับ

คือเรากำหนดไว้แล้วว่ากลุ่มทูตและครอบครัว เนี่ย เข้ามาแล้วก็สามารถที่จะ
เข้าไปที่พักของตัวเองแล้วก็อยู่ในที่พักของตัวเองเท่านั้นนะครับ
คืออย่างนี้นะคะที่ฉันสรุปให้ถ้าถ้าผิดท่านรองอธิบดีแย้งแย้งดิฉันเลยนะคะก็คือว่าจริงๆคนที่เดินทาง
จากต่างประเทศแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าจะ มีอาการหรือไม่มีอาการแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อกลับจากต่างประเทศต้องเข้า state quarantine ถูก
ไหมคะ อ่าก็ถ้าเป็นคน ถ้าเป็นคนไทยนะครับ ก็เข้า state quarantine ทุกทุกคนนะครับ ถ้าเป็นท่านทูตหรือครอบครัวก็จะเข้าไปที่อ่าพักของท่านทูตไม่ไม่ได้
อันนี้คือเป็นไปตามข้อกำหนดที่ออกมานะคะ
คุณผู้ชมที่ที่รองอธิบดีพูดเนี่ยก็คือตามเอกสารเลยนะคะ
ว่าจะมีกลุ่มของคนที่ถูกปฏิบัติแบบนี้เนี่ยสิบเอ็ดกลุ่มด้วยกัน
ทีนี้ ก็คือว่าถ้าเป็นทั่วไป
กลับจากต่างประเทศเข้าเสร็จควอนทีนสิบสี่วัน
แต่ว่าถ้าเป็นสิบเอ็ดกลุ่มวิธีปฏิบัติจะเป็นอีกแบบนึง

แล้วก็ในกรณีของน้องเก้าขวบเนี่ย
เนื่องจากมีอาการนิดหน่อย
ที่บอกว่ามีอาการนิดหน่อยก็คือบอกว่ามีแค่ไอ
แล้วก็อุณหภูมินะคะไม่ได้มีไข้เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ
ซึ่งถ้ามีถ้ามีก็คือจะประสานให้ไปโรงพยาบาลที่เหมาะสมเลย
แต่ว่าเมื่อวานเมื่อวันที่ตรวจเนี่ยไม่ได้มี
ก็เข้ารักษณะข้อกำหนดเดิมก็คือกลับไปพักที่บ้านของทูต
อย่างนี้ถูกไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าจะใช้คำว่าพิเศษหรือไม่ก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าเอางี้ถ้าถ้าคนทั่วไปจะเข้าใจว่าอย่างเงี้ยเรียกพิเศษเพราะมันถูกกำหนดไว้ว่าไม่ใช่ ถูกต้องครับประมาณนี้ครับ

แต่ที่รองอธิบดีบอกคือว่า

พิเศษแล้วบวกพิเศษบวกพิเศษเข้าไปอีก

ตกลงแล้วเนี่ยนะคะทหารอียิปต์เนี่ยนะคะ
คนที่มีเชื้อโควิดเนี่ยก็ผ่านการตรวจอุณหภูมิ
ก็ไม่พบคำถามคือว่าตกลงเราจะยังใช้การตรวจอุณหภูมิ
ในการเข้าอาคารเข้าสถานที่ต่างอยู่ไหมคะ

เรื่องมีไข้ถ้ามันมีไข้จริงนะครับ

ก็อันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่โอกาส
ความที่จะ เรียกว่าเป็นโรคหรือป่วย
อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่อนข้างสูงเนาะแต่ถ้า

ไม่มีไข้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ป่วยนะครับ
อันนี้ก็เพราะฉะนั้นการคัดกรองก็
อันที่หนึ่งก็คงยังมีประโยชน์อยู่สำหรับ
ถ้าเกิดเจอคนที่มีไข้เราก็จะได้ไปจัดการเขานะครับ
ถึงแม้ว่าจะบอกว่าส่วนใหญ่ตรวจไปแล้วไม่มีไข้เลยอะไรเงี้ยนะถามว่า
แต่จริงก็เราก็หวังว่าถ้าเจอ
ถ้าคนมีไข้มาเราก็สามารถจะคัดกรองได้นะครับ

เป็นการเตือนเขาให้มีความระมัดระวังตัวเอง

ตื่นตัวในการที่จะป้องกันตัวเองนะครับ

ทำให้มีมาตรการที่
รู้สึกว่าเรามีมาตรการที่เข้มข้นนะในประเทศไทยเรานะครับ
ค่ะค่ะเข้าใจได้ค่ะท่านรองอธิบดีค่ะ

สวัสดีค่ะขอบคุณท่านค่ะค่ะ